คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยมันมีภาพหลุดออกมาเป็นภาพเจ้าแหลม
นครหลวงโปรโมชั่นนี่นะคะเจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
ไปมั่นกับสาวใต้ ตาคมผมยาวสวยฉบับสาวใต้แหละ

สุดเนี่ยเราเช็คแล้วนะคะว่าจริงเนี่ยนะคะ
ได้มีการมั่นกันจริงที่จังหวัดชุมพรคือภาพนี้เลยค่ะ
โอ้โหหลังจากที่ภาพนี้หลุดออกมาเนี่ยนะสื่อก็ระดมโทรหาเลยค่ะ
โทรหาเจ้าแหลม อยากรู้ว่าเป็นเรื่องจริงไหมและเกิดขึ้นตอนไหน
เกิดขึ้นนานหรือยังสรุปแล้วเป็นเมื่อวานนี้เอง
ใช่ ใช่ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแต่งานมั่นครั้งนี้เนี่ยภาพสดๆใหม่ๆเมื่อวาน นี้เอง
คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าแหลมไม่ได้เดินทางไปร่วมด้วยนะ
เนื่องจากว่าติดเตรียมงานงานบวชของน้องชายของเจ้าแหลม
ที่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกดแต่เอาล่ะคุณแม่บอกว่าไม่เป็นไร
เพราะว่าดูจากลักษณะท่าทางของว่าที่เจ้าสาวของเจ้าแหลมเนี่ย
สวยน่ารักนิสัยดีเรียบร้อย
คุณแม่บอกว่าพร้อมนะพร้อมที่จะรับน้องจ๊ะจ๋า
ผู้หญิงคนนี้ชื่อจ้าจ๋ามาเป็นครอบครัว
แล้วก็คาดว่าเลิกแต่งเนี่ยน่าจะหลังจากที่เจ้าแหลมเนี่ย
ชกเพื่อชาติก่อนก็คือหลังจากตุลาคมไปแล้ว
น่าจะได้หาเลิกแต่งแต่เอาล่ะสรุปทั้งหมดทั้งมวลนี้
รอฟังพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เจ้าแหลมเนี่ยนะคะ
เดินทางมาที่กรุงเทพพร้อมกับว่าที่เจ้าสาว
น้องจ๊ะจ๋านะคะมาแล้วก็จะมีการแถลงข่าวด้วยนะ
ว่าความชัดเจนเนี่ยจะเป็นยังไง จะแต่งเมื่อไหร่และจะทำอะไรก่อนหลัง
เจ้าแหลมเนี่ยนะคะชื่อจริงเนี่ยก็คือ
สิบตำรวจตรีวิศักดิ์สินวังเอกไม่ค่อยคุ้นนะ

แหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นแชมป์โลก
ก็ภาพปรากฏคือการมีงานมั่น
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปเที่ยวร้านก๋วยเตี๋ยวปากซอยเขาม่วง
ริมถนนเอเชียสี่สิบเอ็ดเป็นร้านของคุณพ่อคุณแม่ของแฟนสาวเจ้าแหลม
ก็คือร้านคุณพ่อคุณแม่ของคุณจ้าจ๋า
ไปสอบถามไปดูซิว่ามันจริงหรือเปล่า
ปรากฏว่าไปเจอกับนาย บุตรดากับนางบุญยืนสารแก้ว
เป็นคุณพ่อคุณแม่ของนางสาวพรพิมลสารแก้ว
หรือคุณพ่อคุณแม่เรียกว่าน้องหนูเล็ก
หรือที่เราเรียกว่าน้องจ้าจ๋า
เป็นว่าที่เจ้าสาวเนี่ยนะคะพอไปถึงนี่เลยค่ะ
กำลังเตรียมข้าวเตรียมของถามว่าจะไปไหนกัน

ส่วนทุเรียนเท่าไหร่คะกี่ไร่คะเกือบร้อยไร่ โอ้โหเจ้าสาวก็ไม่ธรรมดา นะ อ๋อ ค่ะ ถ้าบ้าน ดิฉันเรียกว่าเศรษฐีนีละค่ะ เกือบร้อยไร่นี่เยอะนะแล้วก็ตอน นี้เนี่ยทุเรียนราคาสูงด้วยเนี่ยนะคะคือพอไปถามเนี่ยเจ้าแหลม
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อเยอะนะบอกเพียงสั้นบอกว่าทั้งสองคน

ชอบพอคบหากันญาติของทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างทราบกันดีและได้มีการตกลงกันระหว่างสองฝ่ายแล้ว
ก่อนหน้านี้ที่ไม่เป็นข่าวเนี่ยก็เพราะว่าไม่อยากให้เป็นข่าวไง
ก็เลยไม่เป็นข่าว ส่วนเจ้าแหลมก็บอกเพียงสั้นๆนะคะว่า เออ
รอแล้วกันนะพี่นะพี่สื่อมวลชนนะ
ขอบคุณที่มาให้กำลังใจขอบคุณที่มาร่วมยินดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
เดี๋ยวจะเดินทางกลับกรุงเทพพร้อมกับคุณจ้าจ๋าในวันพรุ่งนี้
และจะมีการแถลงข่าวด้วยฟังเสียงเจ้าแหลมกันหน่อยค่ะ อันนี้ผมยังไม่พร้อมพูดครับเพราะว่าผม พร้อม แถลงที่เดียวที่กรุงเทพเลยครับ
ไปแถลงที่กรุงเทพใช่ไหมครับ แล้วบอกยืนยันให้นัก แฟน แฟนคลับของเรายังไงว่าตอนนี้เรามีแฟนแล้วเราอยากจะแต่งงานอย่างเป็นอย่าง ถูก ต้อง ตอน นี้ผมยังไม่พูดดีกว่า อืมเดี๋ยวรอแถลงข่าวเอาละกันนะพรุ่งนี้นะ
จะแต่งเมื่อไหร่สินสอดเท่าไหร่สินสอดเนี่ยแววมาก็
หลักล้านนะรวมแล้วเนี่ย โอ้ยดีใจแทน
ดีใจแทนนะเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะคะ

คุณพ่อของเจ้าแหลมบอกว่าก็คุณพ่อเนี่ยก็คือคุณเจียมศักดิ์วังเอกเนี่ยบอกว่า
จริงแล้วไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าลูกไปมีแฟน
ไปมีคนรักอยู่ที่จังหวัดชุมพรเป็นสาวปากใต้ตาคมผมยาวหน้าตาสะสวยฉบับสาวใต้เนี่ย
คือตั้งแต่มีข่าวครั้งก่อนว่าเลิกกับน้องเก๋เนี่ย
หลังจากนั้นคุณพ่อก็ไม่ได้ข่าวคราวลูกชายของตัวเองเลย
เงียบไปไม่มีความคืบหน้าอะไรนะฮะ
แต่หลังจากที่ชกอุ่นเครื่องเสร็จลูกก็โทรมาบอกว่า
จะลงไปใต้ไปชุมพรไปเที่ยวเล่นไปพักผ่อน
แต่หลังจากนั้นก็โทรมาบอกว่าโทรมาบอกแม่นะบอกว่า
จะมั่นสาวใต้อยากให้พ่อกับแม่ไปร่วมงานด้วย
แต่พ่อกับแม่ไปไม่ได้เพราะว่ายุ่งอยู่ไง
เตรียมงานบวชให้กับน้องชายของเจ้าแหลม
ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกด
ฟังเสียงคุณพ่อของเจ้าแหลมกันหน่อยค่ะ
ก็ไม่รู้เนอะก็หลังจากที่เขามีข่าวกับตอนนั้นเนอะ
ก็มันก็เงียบไปมันไม่เห็นมีอะไร

ไม่เห็นว่าเขาจะไปมั่นไปอะไร

ก็ท้าสุขดิบลูกแค่นั้นเองว่า

หลังจากเขาชกอุ่นเครื่องเสร็จ
เขาก็โทรบอกว่าจะลงไปชุมพร

เที่ยวเขาไปเลยก็ก็
เราก็ไม่อยากเขาก็โตแล้วเนอะเราก็ไม่อยาก
เอ้เขาเนอะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขา
รู้จักรับผิดชอบตัวเองแล้ว
หนังสือพิมพ์อะไรก็โทรบอกแม่ว่า

พอลงไปไม่ได้เพราะจัดงานบวชลูกชายคนเล็ก

เสร็จแล้วมันติดภารกิจงานบวชลูกชาย
ทีนี้เราก็ไปไหนไม่ได้ก็ต้องรับแขกครั้งนี้ก่อน
ก็เลยก็เอ้ามั่นก็มั่นก็แค่นี้เองก็จบ
ถ้าเขารักจริงชอบจริง
คุณพ่อน่ารักนะคุณพ่อบอกว่ารักจริง
ถ้าเกิดว่าลูกชอบคุณพ่อก็ชอบ
ลูกรักคุณพ่อก็รักคุณพ่อน่ารักมาก
ที่สำคัญน่ารักกว่านั้นคืออ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย

ทั้งพ่อและแม่รู้สึกดีใจที่ลูกเป็นฝั่งเป็นฟ้า
หากรักกันก็ขอให้อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ
เพราะว่าแหลมเองก็ยังคงมีภารกิจใหญ่
คือจะต้องป้องกันแชมป์ต้องเข้าค่ายซ้อม
อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับน้องจ๊ะจ๋า
เพื่อที่จะรักษาแชมป์ไว้ให้กับประเทศไทย
ให้คนไทยได้ชื่นใจให้นานที่สุด
แล้วก็ขอให้ทางฝ่ายหญิงมาเป็นลูกสะพ้าย

อะไรที่เหลือบากกว่าแรงก็ขอให้โทรมา

อันนี้ฝากบอกกับว่าที่เจ้าสาวนะคะ